ส่วนวันที่ห้านะครับของการแข่งขันฟุตบอลชิงถ้วยพระราชทาน
ภูพารัชนิเวศครับในครั้งที่สามสิบห้า

พร้อมกับบรรยากาศความสวยงามที่คุณเกิดชัยนั้นพาไปเที่ยวที่วัดด้วยครับ
พระธาตุเชิงชุมคู่บ้านพระตำหนักภูพานคู่เมือง
นี่เป็นหนึ่งในประโยคคำขวัญของจังหวัดสกลนครนะครับ
ซึ่งก่อนที่จะไปชมการแข่งขันฟุตบอลภูพานครับในวันนี้

ซึ่งที่นี่ถือว่าเป็นศูนย์รวมจิตใจของชาวจังหวัดสกลนครครับ
ที่ตั้งวัดพระธาตุเชิงชุมตั้งอยู่ริมหนองหาน
ในเขตเทศบาลสกลนครถือว่าเป็นจุดศูนย์กลาง
ชาวสกลนครจะมาทำบุญศักระสิ่งศักดิ์สิทธิ์พระธาตุเชิงชุม
ที่เป็นของคู่บ้านคู่เมืองมาตั้งแต่สมัยรัตนโกศิลป์
ภายในวัดเดินเข้ามาจะเห็นพระธาตุเชิงชุมเป็นเจดีก่ออิดสี่เหลี่ยมสูง ยี่สิบสี่ เมตร
มีซุ้มประตูสี่ด้านสูงเด่นเป็นสง่ารวมถึงโบราณวัตถุสำคัญสำคัญ
และตลอดทั้งวันจะมีประชาชนเดินทางมาสักการะขอพรอย่างไม่ขาดสาย
โดยในวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคมนี้จะมีงานสวดมนต์ข้ามปี
ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ส่วนเช้าวันที่หนึ่งมกราคม
จะมีการทำบุญใส่บาทล่อพระธาตุเชิงชุม
และวันที่ หกถึงสิบสอง มกราคม จะมีงานประจำปีนมัสการพระธาตุเชิงชุม

หลังจากมาสักการะพระธาตุเชิงชุมเสร็จสิ้น

พระราชทานภูพาลราชนิเวศครั้งที่สามสิบห้า

โดยเป็นการแข่งขันในนัดสุดท้ายของรอบแรก
ซึ่งในสายอีที่กำลังชมการแข่งขันอยู่
ทั้งสองทีมผ่านเข้าสู่รอบสิบหกทีมสุดท้ายแล้ว
เสื้อสีเหลืองที่นัดแรกเอาชนะเลยมาเจ็ดต่อ
พบกับสุรินที่นัดแรกชนะเลยมา เก้าต่อ
หากนัดนี้ทีมไทยชนะได้จะคว้าแชมป์กลุ่มอี
โดยครึ่งเวลาแรกบุรีรัมย์ที่มีนักเตะผ่านเวทีไทยลีก
ดำรงภูสมนึกนำทีมเป็นฝ่ายเปิดเกมปลุกต่อเนื่อง
แต่จังหวะสุดท้ายยังไม่ผ่านเกมรับที่เหนียวแน่นของสุรินทร์ได้
ทำให้จบครึ่งแรกเสมอกันศูนย์ต่อศูนย์
ส่วนครึ่งหลังแม้ทั้งสองทีมจะพยายามเปิดเกมลุกเข้าใส่กัน
แต่สุดท้ายไม่มีทีมใดทำประตูได้
จบเก้าสิบนาทีเสมอกันศูนย์ประตูต่อศูนย์

ซึ่งปรากฏว่าเป็นทางด้านบุรีรำที่ยิงได้แม่นยำกว่า

หลังจบเกมโค้ชตู่สักกรินคูณประโคน

นัดหน้าบุรีรำจะพบกับหนองคายในวันพรุ่งนี้

เพื่อสร้างชื่อเสียงให้กับจังหวัดบุรีรัมย์ให้ได้
วันอาทิตย์สนามอำเภอสว่างแดนดิน

นครอุดรธานีพบกับมหาสารคามและขอนแก่น
พบกับอุบลราชธานีครับ